วงการวัวลานภาคกลางต้องรู้จักผู้ชายคนนี้นะคะ สาโรธบางเข็มค่ะ
นี่เป็นผู้กว้างขวางในวงการวัวลานเลยแต่เมื่อวานนี้กลางดึกเขาถูกยิงตาย
สี่นัดซ้อนแบบประกบยิงเลยกลางลานวัวที่รอแข่งอยู่ในวัด
ในวัดด้วย เขตอภัยทานนั้น ในวัด ประเด็นคือคนอยู่ในงานแข่งขันเนี่ยเยอะมากเลยอะ
แต่คนร้ายหนีไปได้ค่ะ นี่ค่ะ คือปกติเวลาเป็นการแข่งขันของเพชรบุรีใช่ไหม อ้าว
คุณซึ่งเขาก็อนุญาตที่จะให้มีการแข่งขันได้เพราะถือว่ามันเป็นวัฒนธรรม
แล้วสาโรธบางเข็มเนี่ยคือต้องบอกว่าเขาชื่นชอบวัวลานมาตั้งแต่เด็ก ก็เลยเป็นผู้กว้างขวางคนรู้จัก
ถูกต้องเอาวัวมาแข่งเองด้วยเป็นผู้จัดแข่งขันด้วยเมื่อคืนนี้เขาไปแข่งกันอยู่ที่วัดนะคะ
วัดเวียงคอยที่ตำบลหัวสะพานอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบุรี มันมีจังหวะช่วงพักแข่งไงคุณ
จังหวะนั้นแหละ ที่เขาถูกยิงตายวงจรปิดจับภาพได้ค่ะ
กล้องวงจรปิดทั้งสองมุมนะคะบันทึกนาทีเสียงยิงปืนติดกันสี่นัดได้แบบชัดเจนเลยค่ะ
ชื่อจริงของในโรธหรือสารโรธบางเข็มก็คือเรืองโรธนุชสินนะคะอายุสี่สิบสองปี
มีกล้องอีกมุมนึงนะคะตอนห้าทุ่มสี่สิบสี่นาทีเนี่ย
หลังจากที่สิ้นเสียงปืนจะเห็นมอเตอร์ไซค์คนร้ายปิดไฟหน้ารถแล้วขี่หลบหนีออกทางหลังวัดด้วยค่ะ
เนี่ย เห็นเป็นเงาเงาเพราะว่าคนร้ายคือ ปิดไฟปิดไฟหน้ารถเอาไว้ นี่ค่ะ
เห็นไหมเห็นเป็นเงาเราต้องซูมให้คุณผู้ชมดูคุณผู้ชมจะเห็น
ทยอยขับออกจากวัดกันเพราะว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีนี้หลังเกิดเหตุดาบตำรวจตำบลราชศักดิ์ ดาบตำรวจราชศักดิ์สินสมบุญนะคะ
หัวหน้าตู้เวียงคอยที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบุรีเนี่ย
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุที่ลานวัวชั่วคราวภายในวัดนะคะ ร่างของในโรดเนี่ยถูกกระสุนขนาด เก้า มม.
ขมับขวาเข้าท้ายทอยแล้วก็แขนซ้ายนะคะ
เสียชีวิตอยู่ท้ายรถบรรทุกหกล้อของนายสมนึกเจ้าของวัวลานจากนครปฐมที่เอาวัวลานมาเล่น
ที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นแนวเขตติดต่อกันกับตำบลเวียงคอยอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
ก็เลยประสานตำรวจสภบ้านลาดให้มารับช่วงต่อด้วย นายสมนึกเจ้าของวัวลานจากนครปฐมที่นำวัวลานมาเล่นเล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเป็นช่วงพักแข่งวัว ในโรดที่เป็นที่รู้จักกันดีในวงการวัวลานเพชรบุรีนครปฐมเนี่ยก็เดินเข้ามาคุยทักทายกับเขา
ซึ่งในโรดยืนอยู่ท้ายรถบรรทุกที่เขานั่งอยู่สองนาทีเท่านั้นเองเสียงปืนก็ดังขึ้นมาสี่นัด
แล้วนายโรธก็ซุดตัวล้มลงเสียชีวิตเลยแล้วคนอยู่ในงานเยอะมากค่ะ
เขาบอกคนร้ายเป็นชายกลางคนสวมเสื้อแขนยาวลายสก๊อตกางเกงขายาวแต่เขาไม่เห็นหน้า
เพราะว่าใส่หมวกปีกคลุมศีรษะตกใจด้วยก็เลยไม่ได้สังเกตว่าหนีไปทางไหนยังไง
รู้แค่ว่าคนร้ายเดินหนีไปทางหลังวัด แถมตอนมาด้านหลังในโรดนี่ก็ไม่มีใครเห็นเลยจริงๆ
เพราะว่าคนเยอะมากอะค่ะก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะคะ

เออก็อยู่พักสองนาทีแล้ว
และคนที่ยิงมันมาเพราะยืนสองนาที
ทนมาเนี่ยมันมัน

เออไม่สังเกตใช่ใช่
น้าสาวของนายโรธเนี่ยเล่าบอกว่าในโรธเนี่ยเกิดในตรอกวัดพระนอนที่เขตเทศบาลเมืองเพชรนี่แหละ
เป็นเด็กที่ชอบวัวลานมาตั้งแต่หกขวบแล้ว
โตขึ้นไปได้ภรรยาคนแรกที่ตะมนต์บังเข็มที่อำเภอเขาย้อย
ชอบบัวลานมากเพื่อนฝูงก็เลยเรียกฉายาว่าสาโรธบางเข็ม
กว้างขวางในวงการวัวลานภาคกลาง
เป็นคนประสานงานจากกิจกรรมวัวลานที่เพชรบุรีด้วย
แต่เอาจริงนะน้าสาวบอกบอกโรดหลายครั้งแล้ว
บอกให้เลิกเถอะเลิกเล่นเถอะวัวลานเนี่ย
เพราะมันมีแต่เรื่องกลัวมันจะมาเกิดเหตุร้ายเข้า

ก่อนก่อเหตุเนี่ยนะคะในโรธก็เพิ่งจะไลฟ์เฟซบุ๊กไปเอง
อยู่ที่วัดเวียงคอยรอแข่งบัวลานอยู่
ก็ยังยิ้มแย้มพูดคุยดูปกติเหมือนไม่มีท่าที
หรือว่าไม่มีความกังวลอะไรเลยนะคะ
แถมยังมีการแนะนำเส้นทางเชิญชวนให้คนมาเที่ยวที่งานกันด้วยค่ะ ร้อนไหมครับ ไม่ร้อนครับ
ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้ว ทีนี้พอต่อไปเนี่ยก็จะจะรู้จักกันแล้วว่าวัดเวียงก๋อยอยู่ตรงไหน วันนี้ก็คงจะเริ่มเล่นแต่วันหน่อยครับ คงจะเริ่มเล่นแต่วันหน่อย เพราะว่าวัวไล่คู่ นี่ค่ะก็ไลฟ์เชิญชวนมางานอะนะคะไม่ร้อน

บอกลูกชอบกีฬาวัวลายมาแต่เด็กแล้ว
โตขึ้นก็เลยผันตัวเป็นผู้จัดการกีฬาวัวลานซะเลย
นี่อุทิศชีวิตให้วัวลานมากกว่าครอบครัวด้วยซ้ำ

ปกติแล้วเนี่ยแม่จะอยู่กรุงเทพก็เลยไม่รู้เลยว่าลูกมีปัญหากับใครบ้าง
เนี่ยแม่พูดตรงนี้เลยนะว่าโหดเยี่ยมแล้วก็โหดร้ายมาก
เชื่อว่าน่าจะต้องเป็นมืออาชีพแม่ก็อยากจะรู้เหมือนกัน
โกรธแค้นอะไรลูกแม่นักอะถึงทำกันขนาดนี้ ขอโทษนะคะสาโรจน์ไปทำอะไรให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจเหรอถึงได้ทำอะไรกับเขาขนาดนี้อะ มันเกินไปใช่ไหมล่ะมันเกินไปมีอะไร
กันดีดีก็ได้ เราก็ยกมือยกมือไหว้เขาแล้วอ้อนวอนเขาแล้วว่าให้ช่วยทำคดีหน่อยเพราะว่าอันนี้มันอุกชะกันเกินอุกชะกันเกินไป
ใช่ไหมมันแบบมันเกินไปอะแล้วมันเป้าหมายคือเล็งเอาชีวิตจริงอะสี่นัดเล็งอยู่ตรงนี้อะ
มันต้องเป็นพวกมืออาชีพใช่หรือเปล่าล่ะ
ทีมข่าวเรายังได้คุยกับจ่าเอกอภิชาติแก้วโกศล สสเพชรบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติ
ผลักดันกีฬาวัวลานนำเข้าหารือในสภาด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้จ่าเอกอภิชาติก็เป็นคนมาเปิดงานวัวลานที่นี่แหละ
เขาบอกเขาก็รู้จักกับนายโรธเป็นผู้จัดบัวล้านที่มีชื่อเสียงได้รับการยอมรับ
งานเมื่อคืนเนี่ยเขามาเปิดงานก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรผิดปกติ
แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่จนจบงานเขากลับบ้านก่อน
ตกใจเหมือนกันที่มารู้ข่าวซึ่งถ้าถามถึงสาเหตุที่ชัดเจน
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะวัวลายมันเป็นประเพณี
เล่นเพื่อความสนุกสนานผลประโยชน์อะไรใดเนี่ยน้อยมากเลย
ก็เลยไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องศักดิ์ศรีในการแข่งที่อาจจะมีแพ้บ้างชนะบ้างหรือเปล่า
หรือท่านในโรธจัดงานและอาจมีการยกเลิกการแข่งขันของวัวที่เจ้าของเอามาลงแข่งจนทำให้เกิดความไม่พอใจ
ก็ไม่น่าจะทำขนาดนี้ เพราะเอาจริงๆ เวลาคนจะสั่งให้มีการแข่งหรือให้เลิกการแข่งเนี่ย มันไม่ใช่ผู้จัด มันคือกรรมการ
การแข่งขันวัวลานเนี่ยถ้าวัวของเราชนะ ทำให้อัพอัพค่าตัววัวลาน อ่าสมมติเราซื้อมาสองหมื่นติซื้อมาสองหมื่นวัวติวิ่งดีถูกใจในทุน ในการขายต่อ
นะ สามารถขายสี่แสนห้าแสนได้เลยนะ อ่าแต่ถามว่าไอ้ผลประโยชน์อย่างอื่นว่า ได้อืม แพ้ชนะในการแข่งเลยอะครับมันผมว่าไม่ใช่พี่สาโรจน์เนี่ยเขาก็

เข้าใจไหมมันมันไม่มีใครกัน

ผมมองไม่มีใครได้ประโยชน์เสียประโยชน์
แต่ผมผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์เมื่อคืนเกิดขึ้นได้ไง

ที่เกี่ยวข้องกับวัวลานแล้วก็คนรอบข้างด้วย
ซึ่งผู้ตายเองเหมือนจะมีประวัติทางคดีอยู่ด้วย
เดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ
ตอนนี้มีการเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องกับผู้ตาย

รวมถึงภรรยาแล้วก็ญาติญาติด้วย
มีข้อมูลด้วยนะคะว่า สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้เนี่ย
ที่อาจจะไปซ้ำกับการแข่งขันวัวลานที่อื่น
ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการยกเลิกการแข่งขันวัวลานไปแล้ว
แล้วในการแข่งขันก็เหมือนจะมีการเดิมพันกันด้วย